เรื่องของฟุตบอลอุ่นเครื่องสองนัดเราก็มีโอกาสได้นำเสนอข่าวกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่านักเตะที่อยู่ในลีกต่างแดนของเราสี่คนซึ่งเป็นตัวหลักเนี่ยน่าจะไม่มีรายชื่อในการอุ่นเครื่องทั้งสองนัดแต่ว่าตามข่าวล่าสุดเนี่ยเหมือนกับพวกสามคนเจอุ้มมุ้ยเนี่ยอยากจะเดินทางมาร่วมงาน แมตช์อำลาทีมชาติของทางสินทวีชัยในวันที่สิบสี่ตุลาคมที่จัดที่จังหวัดสุพรรณบุรีคราวนี้เราก็
อยู่ที่รายวัชว่าสุดท้ายจะให้ลงไม่ลงแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือว่าคนที่จะต้องมาทดแทนตำแหน่งพวกนี้ในกรณีที่เจอุ้มมุ้ยเนี่ยไม่ได้มีรายชื่อในชุดจะลงเล่นจะมีใครบ้างก็ คงมีการนำเสนอกันมาเป็นตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วกันตำแหน่งของกวินเนี่ยอันนี้แน่นอนมันจะมายากเหมือนกันมีโปรแกรมแข่งขันครับ วันที่ สิบสาม ตุลาคม

แต่ว่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ ทางจุดประสงค์ของทางรายวัชว่าต้องการให้นักเตะนะครับเล่นแบบไหนอย่างไรในการฝึกซ้อมช่วงเวลาสั้นๆ
ตำแหน่งของธีรทรก็ถือว่าเป็นตัวเลือกสำคัญที่น่าสนใจกับการเรียกมาแทน
กรกฎนี่โชว์ฟอร์มดีมากแบ็คซ้ายจากบุรีรำนะครับแล้วก็พัฒนาต่อเนื่อง
แต่ว่าเทียบฟอร์มแล้วก็มาตรฐานการเล่นในยุคปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะสู้กรกฎไม่ได้
นะครับส่วนอีกหนึ่งช้อยที่น่าสนใจก็คือศาสลักหายประโคนนะครับที่เล่นได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ
แต่ถ้าดูผลงานโดยรวมกับต้นสังกัดเนี่ยจะเด่นทางวิงแบ็คฝั่งขวามากกว่า
ครับ ครับก็คือเขาเป็นคนซ้ายแล้วตัดเล่นแล้วเล่นขวาตัดเข้าในยิงได้นะครับ
ก็อยู่ที่การใช้ประโยชน์ของรายวัชซึ่งทำได้ดีในเกมอุ่นเครื่องกับจีน
ตำแหน่งของชนะทิพย์นะครับก่อนหน้านี้รายวัชก็เคยใช้สรวัตร
แล้วก็จักรพันธ์แก้วพรมนะครับที่พอจะทดแทนได้บ้าง
แต่ว่าจักรพันธ์ในยุคของรายวัชเนี่ยจะเล่นเป็นตัวต่ำนะฮะ
จะเล่นเป็นกองหน้าคล้ายตำแหน่งคล้ายสหรัฐคือเก็บบอลพักบอลแล้วก็จ่ายบอลได้
นักเตะอยู่ในฟอร์มนะครับที่น่าจะมาเบียดเนี่ยถึงเวลาแล้วผมว่า
สุมัญญาปุริสายเนี่ยควรจะมีโอกาสเล่นแบบเต็มนะครับ
ก็ถูกได้ติดในชุดอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนแต่ว่ายังไม่ลงสัมผัสเกมเลย ครับ
รวมถึงอีกหนึ่งคนก็คือสุประชัยใจเด็ดนะครับ
ตำแหน่งนี้ก็สามารถลงมาทดแทนได้นะครับแม้ว่าอาชีพหลักของเขาเนี่ยจะเป็นกองหน้าอยู่แล้ว
แต่ถ้าดูฟอร์มในต้นสังกัดบุรีรำก็หลายครั้งที่ถอยตัวเองมาเป็นหน้าต่ำ
แล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมนะครับในแดนกลาง
ที่น่าสนใจ นักเตะไทยคนอื่นๆวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญปีนี้ก็ฟอร์มดีกับชลบุรีนะครับ
ยิงไปถึง สิบ ประตูถือเป็นนักเตะไทย ลำดับสองที่ทำประตูได้มากสุด
รองจากสุมัญญาปุริสายนะครับ
อันนี้ก็น่าสนใจที่น่าจะเข้าไปทดแทนถ้าเกิดต้องการนักเตะสายเลือดใหม่
แล้วก็สุประโชคสารชาติอันนี้ก็เคยเรียกอยู่แล้วแล้วก็ฟอร์มก็ถือว่าดีนะครับต่อเนื่องเหมือนกัน
แต่ว่าในรายของสุประโชคนี่มีอาการบาดเจ็บ
เห็นว่าต้องพัก สองสาม เดือนก็อาจจะยาวไปถึงฟุตบอลเอเอฟอาเซียนคัพนะครับ
ที่อาจจะไม่ได้ถูกเรียกตัวมาใช้งานในนามทีมชาตินะครับ
ถือว่าสำคัญมากนะครับเพราะว่าการไม่เรียกตัวหลักพวกนี้เข้ามา
แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เรียกนักเตะที่จะใช้งานจริงในเกมอุ่นเครื่องสองเกมนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นแมทที่เสียของมากเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้เตรียมทีมมากนักนะครับ
ปิดท้ายที่เรื่องของกองหน้าในการจบสกอร์นะครับก็เป็นปัญหาของทีมชาติในยุคปัจจุบัน
ถ้ามองถึงฟอร์มเนี่ยการเรียกตัวมาแทนธีรสินก็จะมีตัวเลือกอย่าง
ชนะนันป้อมบุภานี่ก็ทำประตูได้ล่าสุดเหมือนกันในการยิงท่าเรือนะครับก่อนหน้าสุพรรณ
สุรชาติสารีพิมพ์คนนี้ผมก็เชียร์พิเศษนะว่าจริงฟอร์มดีต่อเนื่องมานานแล้ว
แล้วก็รายวัชไปดูด้วยนะครับเกมที่เป็นเกมโตต้าลีกครับ
ที่หม่งทำประตูบุรีรำเนี่ยสุรชาติก็ทำประตูให้รายวัชได้เห็นคาตามาแล้ว
อดีศักดรายสอนหายเจ็บกลับมาก็ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมตามมาตรฐาน
ส่วนสุประชัยใจเด็ดเนี่ยนะครับโอกาสขยับมาเล่นกองหน้า ก็น่าจะมีโอกาสเหมือนกัน
จะเรียกหรือเปล่าอันนี้ก็วัดใจแล้วกันนะครับ
ทางรายวัชสองเกมก็เน้นย้ำโปรแกรมทางหน้าจอไทยรัฐนะครับ
อย่าพลาดในการชมนะครับ
ตุลาคมเนี่ยนะครับจะบุกไปเยือนฮ่องกงก่อน
แล้วก็ เวลาในการถ่ายเท่าสดเนี่ยเน้นย้ำครับ
เข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีแล้วก็แข่งขันเวลาหนึ่งทุ่ม

ก็จะเข้าสัญญาณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ
เพราะว่าเป็นการร่วมอำลาทีมชาติไทยของสินทวีชัย
หลังจากที่ลงเล่นมาถึงสิบสี่ปีนะครับ
ครับก็เป็นความต้องการของทางสมาคมด้วย
อยากจะเห็นการอุ่นเครื่องนะครับ